ทองคำพุ่งสูงแบบนี้แต่ว่าบรรยากาศตลาดหุ้นไทยยังคงผันผวน
ผันผวนระยะสั้นหรือว่าจะผันผวนระยะยาว
นักลงทุนต้องเตรียมพร้อมจะทำอย่างไร
วันนี้เรามาคุยกันกับคุณวิกฤตธิระวรรณรัตน์นะครับ
เป็นภูมิในการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
สกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยยังคงผันผวนอยู่
เป็นการผันผวนระยะสั้นหรือว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกระยะหนึ่งครับ

ถ้าดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นภาพของการผันผวนในระยะสั้นนะครับ
ว่าตลาดยุโรปจะมีภาพของการปรับตัวลดลงมาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นในกรณีที่อังกฤษเนี่ยมีการโหวตตัวเองออก

ตลาดยุโรปส่วนใหญ่ก็มีการปรับตัวลดลงไปเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
นั่นก็ คงจะเป็นผลนะครับสืบเนื่องมาจากตอนนี้เราเห็นได้ชัดเจนแล้วครับว่าครับ
อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยในตัวของค่าเงินปอนด์ที่ดิ่งลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มันจะทำให้การซื้อสินค้านะครับมันก็จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้มันน่าจะมีผลกับในเรื่องของตัวต้นทุนทางการเงินนะครับ
หลังจากนี้ไปเนี่ยในตัวอังกฤษเองถ้าจะมีการออกตราสารหนี้อะไรก็แล้ว
แต่อาจจะต้องมีการพิจารณาในเรื่องของตัวอันดับเครดิตใหม่นะครับ
ก็อาจจะมีผลกระทบกับต้นทุนที่อาจจะเพิ่มขึ้น
นอกเหนือไปจากนี้นะครับอัตราแลกเปลี่ยนของตัวเงินปอนด์ที่มันอ่อนค่าอย่างรวดเร็วภายใน สิบเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียวเนี่ย
ก็ต้องมีผลแน่นอนครับกับผู้ประกอบการที่มีหนี้เป็นสกุลเงินในต่างประเทศในตัวของอังกฤษเขา
ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับแม้ว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง ปี เราจะต้องมาติดตามผลกระทบการเจรจา
การเยียวยาอะไรต่างๆ แต่ว่าตอนนี้เห็นชัดเจนแล้วครับ
ว่าโดยที่ผลกระทบเนี่ยมันเกิดขึ้นทันที
ครับเราต้องไปจับตากลุ่มของธุรกิจที่อาจจะได้รับผลกระทบต่อเนื่องหรือไม่
เช่นกลุ่มพลังงานดูเหมือนว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงต้องจับตาอย่างไรบ้างไหมครับคุณวิกิต
นะครับแล้วก็ตัวอังกฤษเองที่อาจจะมีการถดถอยอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับในส่วนของตัวผลผลิตนะครับหรือว่ากำลังการผลิตน้ำมันดิบในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่อิหร่านเนี่ยนะครับ
โดนยกเลิกการคว่ำบาตรก็มีผลผลิตออกมาเพิ่มมากขึ้น
ขณะที่ความต้องการใช้เนี่ยนะครับมันมีแนวโน้มของการชะลอลง
ดังนั้นแล้วนะครับในตัวของราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะลงนะครับมากกว่าขึ้นแรงจาก
ทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มมองขาลงราคาน้ำมันมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นต้องมองหาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากน้ำมันลงในรอบนี้ครับ
หรือแม้แต่กลุ่มค้าปลีกในประเทศไทย
ก็น่า จะได้อานิสงส์ในเรื่องของการบริโภคที่น่าจะดีกว่าไปด้วยครับ ครับครับ
ท้ายที่สุดแล้วนักลงทุนในไทยควรจะรับมือหรือว่าต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อย่างไรบ้างครับคุณวิกฤต
หนึ่งก็ต้องตั้งสตินะครับ อย่า ไป panic อย่าไปตระหนกตกใจนะครับตามแรงขายที่เกิดขึ้น อืม ครับ
เพราะอย่างที่เรียนครับว่าในเรื่องของตัวหุ้นไทยเราเองเนี่ยในเชิงของตัวพื้นฐานเศรษฐกิจมันแข็งแกร่งกว่าในก่อนหน้านี้เยอะนะครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงของปี สองพันสิบเอ็ด นะครับในกรณีที่กรีกเนี่ยมีการผิดนัดชำระหนี้และมีความสุ่มเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น
แต่ในกรณีนี้เองเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นในลักษณะของการผิดนัดชำระหนี้หรือความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของตัวเครดิตพินิจ
ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะสำหรับในเรื่องของตัวหุ้นไทย
แล้วก็มองเป็นโอกาสมากกว่าครับกับตลาดที่มีภาพของการปรับตัวลงมาแรงน่าจะเป็นโอกาสในการช้อนซื้อหุ้นในกลุ่มที่ได้ประโยชน์ในรอบนี้ครับ